พฤติกรรมที่ไม่ดีของคุณครูสอนวิชาพละศึกษา

พฤติกรรมเอาเบื้องต้นแบบนี้ก็คือไปวีดีโอคอล
ลักษณะเปลือยคือพยายามจะวีดีโอคอล
แต่ก่อนหน้านี้ส่งภาพนิ่งไปก่อนนะ

ส่งภาพลักษณะนั่งขากว้างมาให้ดูหน่อย
เพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองสำเร็จความไคร่อะค่ะ

นักเรียนหญิงอายุสิบสี่ปีเท่านั้นเองครับ

เก็บหลักฐานทุกอย่างเลยจากหลาน
ไปแจ้งความไว้แล้วปรากฏว่า
คุณครูคนนี้ไม่ได้ทำกับน้องคนนี้คนเดียว

พฤติกรรมแบบนี้ทำมาสองปีแล้วนะคะ
นี่เป็นภาพหลักฐานก็คือลักษณะของแชทนะคะ

คือครูพระคนนี้เหมือนแชทหานักเรียนอยู่ฝ่ายเดียวเลย
ได้ยังรออยู่ได้ยังเงียบจัง

ส่งภาพมาให้หน่อยสิส่งภาพอ้าขาอะไรมาให้หน่อยอะไรอย่างนี้
คือเป็นแชทลามกจริงที่คุยกับลูกศิษย์
แล้วลูกศิษย์ก็เหมือนปฏิเสธ

บอกว่าถ้าเธอไม่ทำไปหาเพื่อนคนอื่นมาทำสิ

พอเพื่อนปฏิเสธเพื่อนก็ไม่ทำเพื่อนก็ไม่ทำ
ครูก็เลยขู่เลยบอกเดี๋ยวจะทำอะไรบางอย่างนะ

อ้างว่าจะใช้ติดต่อในการเรียนการสอนออนไลน์

แต่กลุ่มนี้กลายเป็นกลุ่มที่เอาไว้ใช้
เผยแพร่ภาพอนาจารย์ของตัวเอง

โดยพฤติการของคุณครูคนนี้

เคยทำมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

ปหกก็เคยถูกทำอนาจารย์มาแล้ว
จนถึงมสองมีหลายคนนะคะ

ก็ได้ให้ครูพระคนนี้ลาออกไป
ไม่ได้มีการดำเนินการอะไรเพิ่มเติม

ทำมาได้ก่อเหตุทำแบบนี้มาได้นานนะ

คือเด็กก็ไม่กล้าบอกผู้ปกครองนะ
แต่ทีนี้พอเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ไปบอกป้า และเอาแชทอะไรพวกนี้ ค่ะ
เป็นหลักฐานเอาภาพอะไรพวกนี้เป็นหลักฐานให้เลย

ป้าก็เลยพาหลานไปหาตำรวจ
อย่าไปกลัวคุณป้าบอกแบบนี้นะคะไปที่
ไปปรึกษากับทนายความที่ศูนย์ช่วยเหลือประชาชน

และตอนนี้ไปแจ้งความแล้วนะคะที่สพสัตหีบ
คุณป้าบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ใช่คือป้ายอมให้เราดูแชท

แต่คุณป้าบอกขออย่าสัมภาษณ์เด็กหรือว่าอย่าสัมภาษณ์ป้าเลย
ให้เป็นเรื่องของตำรวจไว้ก่อนนะฮะ

น่า กลัว ใช่ ใช่น่า กลัวค่ะ สลดหดหูใจเหมือนกันนะ เออ ครับคุณผู้ชม